มาดูคลิปคลิปหนึ่งค่ะที่มีการโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียล

เฟซบุ๊กนี้เขาระบุข้อความบอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดบึงกาล

ผู้เสียหายคือน้องสาวของเขาเอง

ถูกเด็กผู้หญิงสี่คนรุมทำร้ายร่างกาย
แล้วเด็กผู้หญิงสี่คนที่มารุมทำร้ายร่างกายเนี่ยนะ

แล้วทำร้ายเนี่ยอย่างที่เห็นนะทั้งจิกหัวทั้งตบทั้งเตะ
แล้วหลังจากนั้นข้างเป็นน้ำนะคะ
ลากไปที่น้ำเหมือนกับจับกดหัวให้จมน้ำด้วยอะ

แล้วก็น้องผู้หญิงที่ถูกทำร้ายเนี่ยนะคะ
เส้นเลือดในสมองอักเสบนะคะ
ปอดบวมตัวช้ำไปทั้งตัว
สภาพจิตใจก็ย่ำแย่ด้วย
ผู้โพสต์บอกว่าน้องผู้เสียหายคนนี้
ซึ่งเป็นน้องสาวของเขาเนี่ยนอนร้องไห้ทั้งคืน
ตอนนี้ไม่กล้าอยู่คนเดียวกลัวที่จะอยู่คนเดียว
หลังเกิดเหตุการณ์นี้ก็พยายามไปแจ้งความนะ
ที่สพโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬ

ใช่ แต่ว่าทางครอบครัวของน้องผู้หญิง คนที่ถูกทำร้ายอายุสิบหก

โอ๊ยผู้หญิงสี่คนที่มารุมทำร้ายเนี่ยอายุสิบสี่ สิบ

แจ้งความไปเนี่ยก็ไปลงโทษเอาผิดอะไรไม่ได้
ตามกฎหมายเขาไม่ลงโทษเพราะยังเป็นเด็กอยู่

ทางครอบครัวของน้องผู้หญิงผู้เสียหายก็เลยงง
อ้าวเหรอแล้วถ้าเกิดเป็นเยาวชน

เนี่ยค่ะก็เลยติดใจในเรื่องนี้นะคะ
ถ้าคุณผู้ชมได้ดูรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญ

ทางครอบครัวของน้องผู้เสียหายเขาก็มาออกรายการด้วยนะคะ

เหตุการณ์นี้นะคะคนก็แชร์กันในโลกโซเชียลเยอะเลยนะคะ
เราก็เลยให้นักข่าวของเราตามให้ต่อ
นักข่าวของเราก็ไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
คือเขาเนี่ยกลับบ้านในจังหวัดบึงการจริงแล้วเป็นคนพื้นที่นนทบุรีนะคะ
พอไปที่บึงการกลับบ้านที่บึงการปุ๊บเนี่ย
มีเพื่อนสนิทที่รู้จักกันมาตั้งแต่อนุบาล
ขี่มอเตอร์ไซค์มารับบอกจะพาไปกินข้าว
จะพาน้องผู้หญิงอายุสิบหกคนนี้ไปกินข้าว
แล้วก็บอกว่าจะพาไปหาเพื่อนด้วยนะที่อ่างเก็บน้ำบ้านสามแยกสีชมพู
พอไปถึงก็ลงจากรถ แล้วก็มีวัยรุ่นสี่คนค่ะเป็นผู้หญิง
เดินมาหาแล้วบอกว่ารุ่นพี่สั่งให้มาทำร้าย
แล้วก็ถามน้องผู้หญิงอายุสิบหกคนนี้ด้วยนะว่า
ตบกันตัวต่อตัวหรือจะให้รุม ถามแบบนี้ค่ะ
น้องผู้หญิงคนนี้ก็ตกใจก็ปฏิเสธ
แต่กลับถูกวัยรุ่นสี่คนนี้ที่มากันเป็นกลุ่มเนี่ยรุมทำร้าย
ตามที่เห็นในคลิปทั้งตบทั้งเตะ
น้องผู้หญิงผู้เสียหายบอกว่าทำได้แค่ยกมือป้องกัน

แล้วเพื่อนสนิทที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับออกมาจากบ้านไม่ช่วยเลยนะคะ
ไม่ช่วยเหลือไม่ห้ามปราม ไม่อะไรเลย
น้องผู้หญิงผู้เสียหายถูกวัยรุ่นผู้หญิงกลุ่มนี้ค่ะ
ถีบแล้วก็ผลักลงไปในน้ำด้วย
เธอต้องว่ายน้ำหนีเอาชีวิตรอดนะคะ
ไปลอยคออยู่ในอ่างเก็บน้ำ
แล้วก็วัยรุ่นกลุ่มผู้หญิงกลุ่มนี้ก็ไม่ได้ตามไปนะ

น้องผู้เสียหายเขาไปลอยคออยู่ในอ่างเก็บน้ำเนี่ยทั้งหมดก็กลับไป

แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์พากลับไปส่งบ้าน
แต่คุณผู้ชมยังไม่ทันถึงบ้าน
กลุ่มวัยรุ่นเด็กผู้หญิงกลุ่มนี้ดักรออยู่อีกนะครับ
แล้วก็รุมทำร้ายร่างกายซ้ำอีกนะคะ

พอถึงบ้านก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟัง
พาไปโรงพยาบาลไปแจ้งความที่สพโซ่พิสัย

อายุสิบสี่สิบห้าดำเนินคดีอะไรไม่ได้หรอก

งงมากกับสิ่งที่ตำรวจบอก
ทั้งที่โอ้โหเจ็บหลายอย่าง
อย่างที่บอกว่าเส้นเลือดในสมองอักเสบ
ปอดบวมด้วยตัวเนี่ยช้ำไปหมดเนี่ยค่ะ

แล้วเราจะเอาเรื่องเอาราวอะไรไม่ได้เลยเหรอ
ทีนี้เราก็อยากรู้ถึงสาเหตุนะคะว่า
แล้วทำไมวัยรุ่นผู้หญิงกลุ่มนี้สี่คน
รุมทำร้ายน้องผู้หญิงอายุสิบหกนะคะ

สาเหตุก็น่าจะมาจากแฟนนุ่มของรุ่นพี่
เป็นคนสั่งให้วัยรุ่นสี่คนนี้มาทำร้ายร่างกาย

คบหากับน้องผู้หญิงอายุสิบหกที่เป็นผู้เสียหายค่ะ

ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมาทำร้ายกันขนาดนี้นะคะ

กลุ่มวัยรุ่นผู้หญิงสี่คนที่มารุมทำร้ายน้องผู้หญิงอายุสิบหก

เป็นใครถึงไปข่มขู่ทำร้ายเขาขนาดนี้

ถ้าเขาจมน้ำตายขึ้นมาคือกดหัวเขาเลยอะ

หรือถ้าสำลักน้ำแล้ว
โอ้โหมันเป็นมากกว่าปอดบวมติดชงติดเชื้ออะไรขึ้นมาทำยังไง

แล้วเพื่อนสนิทของน้องผู้หญิงอายุสิบหกผู้เสียหาย
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับถึงบ้าน

มาเจอกับวัยรุ่นรุมทำร้ายเนี่ย

แล้วหลังจากเกิดเหตุหายไปไหนอะ

ขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับน้องผู้เสียหายเนี่ย
คือน่าจะเป็นคนที่หลอก

ถูกโรงเรียนไล่ออกนะคะ
แล้วก็ชอบไปทำร้ายวัยรุ่นคนอื่น
เหมือนกับมีนิสัยลักษณะแบบนี้ เนี่ยค่ะ ครับ สิเอาจั่งใด สิรุมรึสิเดี่ยว
เขาก็เลยตีตอนนั้นล่ะเขาไม่ถามเลยเขาไม่ถามยัง

คือแบบหนูน่ะไปคบต่อกับรุ่นพี่เขาเจ้า

ก็เลยต้องว่ายน้ำหนี บ่ซั้นบ่รอด

หนูก็ว่ายน้ำไปตรงกลางน้ำ
แล้วเขาก็คิดว่าหนูน่าจะแบบไม่รอดแล้วอะไรแบบนี้
เขาก็เลยขี่รถไปกักตรงทางกลับบ้านหนูค่ะ

เพื่อนเราคนนั้นติดต่อมาไหมจ๊ะ ไม่ค่ะ

เขาทักมาขู่ว่าถ้าเจออีกน่ะไม่รอดหรอก

ที่แรกหนูไม่รู้ว่าพี่คนนี้เขาเป็นคนสั่ง
ทีนี้พวกนั้นมันทักแชทมาบอกเองว่า

แล้วเจ้าตัวยอมรับไหมจ๊ะ เขาไม่

ไม่ได้บอกว่าให้ต้องไปตีนะอะไรอย่างนี้

แม่หนูก็ได้แค่ลงบันทึกประจำวันแค่นั้น
หนูได้ยินคำนี้จากตำรวจที่เขาบอกว่า

ก็รู้สึกว่าหนูต้องเจ็บตัวฟรีเหรอ

ก็แม่หนูถามว่าถ้าวันนั้นหนูตายจะทำยังไง

เขาก็บอกว่าอย่างมากก็ได้
แค่ค่าทำศพสามหมื่นแค่นั้น

กลุ่มคนของคนที่เขามารุมทำร้ายหนูเนี่ย

เขาค่ะเขาทำตลอด
แต่ว่าไม่มีใครแบบมาแจ้งความแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ไม่มีใครแบบที่เขาตีหนักแบบนี้ค่ะ
วันนั้นคือเขาเมายาด้วย

กลุ่มวัยรุ่นผู้หญิงกลุ่มนี้ที่มาทำร้ายน้อง

ชอบไปทำร้ายร่างกายวัยรุ่นคนอื่นอะไรแบบนี้

ใช้ความเป็นเด็กอย่างนี้

หรือก่อนหน้านี้อาจจะไม่มีใครไปแจ้งความ

แม่ของน้องผู้เสียหายบอกว่าตกใจมากนะคะ

พอไปถามจากเพื่อนสนิทของลูกสาวเนี่ยก็อ้างว่า
จริงแล้วทั้งสองฝ่ายก็เป็นเพื่อนกัน

คุณแม่ก็เลยพาลูกไปรักษาตัวแล้วก็ไปแจ้งความนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกแหละค่ะว่าตำรวจบอกว่า

ก็ให้สองฝ่ายไปไกลเกลี่ยกันเอาเองแล้วกัน
แม่ก็บอกว่าไม่เข้าใจทำไมตำรวจถึงพูดแบบนี้นะคะ
เพราะว่าพฤติกรรมของวัยรุ่นที่มาทำร้ายลูกสาวของแม่เนี่ย

มันไม่ใช่เด็กอะ รุนแรงอะอยากให้มีการดำเนินคดีอะค่ะ
ผู้ปกครองของวัยรุ่นกลุ่มที่ก่อเหตุ
ก็ไม่มาถามถ่ายอาการลูกสาวของคุณแม่เลยนะ
วัยรุ่นที่ก่อเหตุก็ไม่มีอาการสำนึกผิดอะไรเลยนะคะ
เพราะว่าไปเจอกันที่โรงพักด้วยนะคะคุณแม่บอก
แต่ยังขู่อาฆาตทำร้ายต่อ
คือแบบไม่เข็ดไม่สลดไม่ขอโทษไม่อะไรขู่เขาอีก
ว่าถ้าเจอที่ไหนนะจะโดนทำร้ายอีกอะไรแบบนี้
คุณแม่ของน้องผู้เสียหายยืนยันว่า
เรื่องนี้ที่ไปแจ้งความที่เป็นข่าวเนี่ย
ไม่ได้จะเรียกร้องเงินทองอะไรนะคะแต่อยากจะให้วัยรุ่น
ทำร้ายลูกสาวของคุณแม่เนี่ยถูกดำเนินคดีค่ะ ไปลงบันทึกประจำวันไว้ ว่าเรื่องที่มันเป็นมาแบบนี้
บาดนี้ก็เรื่องมันเพราะว่าเรื่องมันจบส่ำนี้แล้วแล้วบัดนี้ก็

พอกลับมาถึงกรุงเทพได้มื้อหนึ่ง
คลิปตัวนี้มันออกมาเพราะคลิปตัวนี้มันออกมา
ก็คือมันสะเทือนใจคนเป็นแม่

ก็อยากเอาเรื่องให้ถึงที่สุดในตรงนี้

แต่ก็อยากให้ดำเนินคดีแล้วก็ดัดนิสัยพวกซุมนี้
นิสัยเด็กพวกนี้แล้วก็อยากให้ผู้ปกครองทั้งนั้นว่า
รู้ว่าถ้าเป็นลูกเป็นหลานเขาโดนแบบนี้
เขาจะมีความรู้สึกแบบไหนกับการกระทำแบบนี้ออกมา
แล้วเขาก็เฮ็ดแบบที่ว่าเหยียดหยามแล้วก็ดูถูก
แบบที่ว่าเขาก็ทำได้
เขาบ่มีเกรงกลัวกฎหมาย
แล้วก็บ่มีตื่นเต้นอีหยังเขาก็มีแต่ยิ้มหัวเราะ

เขาก็ บอก กระซิบบอกว่าเดี๋ยวมึงโดนกูแน่เดี๋ยวมึงโดนกูแน่
เนี่ยกะคนเป็นแม่ก็ถามว่าจิตใจน่ะเฮ็ดด้วยอีหยัง
เป็นหยังค่อยต้องรุม แม่ถาม
เขาก็บอกว่า ก็ถามแล้วว่าจะเดียวบ่
และด้วยสาเหตุหยังก็แค่นั้นกับตำรวจก็ไม่แยกตัวออกไป
มันเลยการที่ว่าเป็นเยาวชนแล้วก็เลยการที่ว่าเป็นเด็ก

บ่บ่สมควรสิว่าเป็นเด็กน้อยอายุสิบสี่ปี
มันสมควรเป็นที่ว่าเป็นคนใหญ่แล้ว
แบบที่ว่าทำเรื่องร้ายแรงได้
ทะเลาะวิวาทได้ฆ่าคนได้
ในแววตาและการกระทำ
บ่สมกับที่ว่าความเป็นเด็กเลย

ใช่ไหม พาเขาตกน้ำกดน้ำ นะ ค่ะ
รุมตบรุมตีรุมเตะเนี่ย

เห็นจากคลิปแล้วนี่มันร่วมกันพยายามฆ่าชัด

แล้วไม่เคยถูกจับไม่เคยถูกดำเนินคดี

ย่ามใจทำแบบไม่เกรงกลัวอะไรเลย

เอาแล้วที่ญาติของผู้เสียหายเข้าไปหาตำรวจ
แล้วตำรวจไม่รับแจ้งความเนี่ยมันยังไงกันนะครับ

เดี๋ยวฟังจากตำรวจนะครับท่านผู้ชมครับ
พลตมตรีที่วาบุญดำเนิน

พอทราบเรื่องพอเห็นคลิปก็ไปตรวจสอบ
ข้อเท็จจริงที่สพโซ่พิสัย

บอกว่าเหตุดังกล่าวเกิดขึ้น
เมื่อวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคม

แม่ของเด็กสาวผู้เสียหาย

บอกว่าถูกเด็กหญิงวัยรุ่น

ผลการตรวจของแพทย์ออกมาพบว่า

กล้ามเนื้ออักเสบบางแห่ง

รักษาด้วยการให้ยาได้

จากนั้นตำรวจก็ติดตาม

สพโซ่พิสัยแล้วยินยอม
ไม่เอาเรื่องกันอันนี้ตำรวจอ้างนะ

ไม่เอาเรื่องกันแต่อีกฝ่ายนึง

ตุลาคมที่มาแจ้งความกัน

ก็ปล่อยให้กลับบ้านไปทั้งสองฝ่าย

หรือว่าเพื่อนที่อยู่แล้วถ่ายคลิปเอาไว้
เอาไปแชร์เพื่ออวดอ้างวีรกรรม

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดบึงการบอกว่า

แล้วมันมีหลักฐานจากคลิปออกมาแบบนี้แล้ว

หรือสำนวนคดีขึ้นมาสอบสวนใหม่

ทั้งสี่คนมาดำเนินคดีทางกฎหมายเพราะถือว่าจากคลิปเนี่ยมันเป็นความผิดทางคดีอาญาชัดเจนให้เรียกตัวมาสอบสวนแจ้งข้อหาอีกครั้ง โดยเหตุการณ์นี้ให้ไปขยายผลเพิ่มด้วยว่ามีคนที่เกี่ยวข้องมากกว่าในคลิปหรือไม่ เบื้องต้นได้ตั้งข้อหากับ
เยาวชนหญิงทั้งสี่คนแล้วนะครับมีอายุสิบสาม หนึ่งคนอายุสิบสี่ สามคนที่เป็นคนรุมทำร้ายข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บแล้วก็ส่งให้สถานพินิจควบคุมตัวไปแล้วส่วนที่เหลือขยายผลเพิ่มถ้ามีใครอีกเดี๋ยวเรียกมาแจ้งข้อหาแล้วดำเนินคดี จากการสอบถามเด็กทั้งสี่คนบอกว่าไม่ได้เป็นคนโพสต์คลิปแต่เป็นเพื่อนของเพื่อน
จนทำให้พี่สาวของคู่กรณีได้คลิปหลักฐานแล้วก็เอาไปโพสต์ในสังคมออนไลน์
ตำรวจสพโซ่พิสัยบอกว่า
ทุกอย่างยืนยันว่าทำตามขั้นตอนไม่ได้ละเลย
ก็คู่กรณีเขาตกลงกันได้ในวันนั้น

เมื่อคลิปออกมาตอนหลังเป็นหลักฐาน
ก็เดี๋ยวก็ดำเนินคดีตามกฎหมายให้
มีทั้งผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายนะครับแต่ในตอนนั้นพนักงานสอบสวนเข้าใจว่าสอบถามเนี่ยไม่เห็นว่าคลิปอะ การทะเลาะอย่างไร

แล้วพ่อแม่มาเจรจาแล้วก็ตกลงกันในวันนั้นเนี่ย
เหมือนว่ามีทั้งสองฝ่ายแล้วก็ตกลงกันได้แล้วกลับไปนะครับ

มีคลิปออกมาที่มีการถ่ายไว้
นะครับ พอดูคลิปแล้วมองแล้วเป็นเรื่องของความน่าจะ รุนแรงสักเล็กน้อยมากกว่าที่ที่เราที่เราคิดไว้นะครับ มีการตบตีกัน
ซึ่งในขั้นตอนต่อต่อจากนี้ไปเนี่ยก็คงจะว่าไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ว่าใครผิดถูกอย่างไร

กันต่อไปเลยนะครับแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปนะครับ
เข้ากระบวนการสอบสวนสอบสวนเสร็จเราก็ต้องส่งฟ้องศาล
แต่ความ โทษมากน้อยอย่างไรเนี่ยมันเป็นเป็นเรื่องที่ศาลจะพิจารณานะครับว่า
เด็กอายุขนาดนี้เนี่ยจะลงโทษอย่างไร
เบื้องต้นทราบว่าเด็กอายุ สิบสี่ ปีเศษนะครับยังไม่ถึง สิบห้า ปีครับ

ในรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญก่อนหน้ารายการของเรานะคะ
ก็ได้มีการพูดคุยกับครอบครัวของน้องผู้หญิงวัยสิบหกปีผู้เสียหาย
ทางครอบครัวของน้องบอกว่าจริงแล้วอาการบาดเจ็บของน้องที่ถูกทำร้ายเนี่ย
มันก็ไม่ได้เบานะคะมีอาการเส้นเลือดในสมองอักเสบ
อดบวมแล้วก็บอบช้ำทั้งตัวเลยค่ะ
โดยเฉพาะสภาพจิตใจคือย่ำแย่มากนะคะ
แล้วทางครอบครัวก็ยืนยันว่า
ยังไม่เคยมาเจรจาตกลงอะไรกับฝ่ายคู่กรณีว่าเออไม่เอาความไม่ไม่เอาเรื่องเอาราวอะไรแบบเนี้ยไม่เคยพูด อืม คือคุณแม่บอกว่างงด้วยซ้ำที่ร้อยเวรเจ้าของคดีบอกว่า
ไม่ได้บอกเลยว่ายอมเจรจาแค่ขอให้อบรมก็พอไม่ใช่เลย
แต่ถามกลับไปว่าจะไม่ให้เด็กพวกนี้ได้ถูกลงโทษถูกอบรมบ่มนิสัยบ้างเหรออย่างนี้
แล้วประเด็นก็คืออย่างที่ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดบึงการบอกค่ะว่า
ตอนหลังมาเห็นคลิปก็เลยสั่งให้รื้อสำนวนขึ้นมาใหม่
เอาผิดเด็กผู้หญิงสี่คนที่ไปรุมทำร้ายน้องผู้หญิงอายุสิบหกเนี่ย
คำถามก็เลยเกิดขึ้นว่าอ้าวแล้วถ้าไม่เห็นคลิปล่ะ
แล้วทำไมตอนไปแจ้งความตั้งแต่แรกทำไมไม่ดำเนินการให้ล่ะ
ต้องรอเห็นคลิปก่อนเหรอต้องต้องรอให้ยังไงถึงจะดำเนินการทำขั้นตอนของกฎหมาย
ก็เหมือนกับที่ชาวบ้านเขานินทาตำรวจในทุกคดีที่เกิดขึ้นไงว่า

ทำไมทำไมไม่ทำในสิ่งที่ต้องทำตั้งแต่แรกเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวไปฟังการสัมภาษณ์สดทางโทรศัพท์นะคะ
คุณจอมขวัญสัมภาษณ์ผู้กำกับสภ.โซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬนะคะ
คือหมายความว่าถ้าผู้เสียหายเขาไม่ติดใจ
ตำรวจก็จะไม่ได้ดำเนินการอะไรต่อเลยเหรอค
ก็ต้องดำเนินการนะฮะ

ตอนนี้ดำเนินการครับผมก็ให้ดำเนินการเรียบร้อยครับวันนี้
ไม่ได้ค่ะนี่ฉันหมายถึงว่าคือเขาดำเนินการตั้งแต่หลังจากวันนั้น
หรือเขาดำเนินการวันนี้ที่ผู้กำกับเป็นคนเห็นคลิปแล้วให้เรียกมาคะ

ดิฉันเข้าใจถูกไหมว่าตั้งแต่วันนั้นก็ไม่ได้มีการดำเนินการ
กระทั่งท่านสั่งวันนี้หลังจากเห็นคลิปนะคะ

อย่างนั้นแปลว่าอะไรคะแปลว่าคือหลังจากวันนั้นที่กลับไป
ก็ไม่ได้มีการดำเนินการตามสิ่งที่ควรจะเป็นหรอก
ครับผม

ต้องทำครับต้องทำถ้าถ้านะคะ
ถ้าเป็นอย่างที่ท่านได้รับรายงานว่าทางนี้เขาไม่เอาไม่เอาเรื่อง

ใช่ครับ อ่าค่ะ
ผู้กำกับก็ยอมรับว่าจริงแล้วยังไงก็ต้องทำตั้งแต่เริ่มต้น
ใช่คือท่านก็ต้องไปไล่เอาเรื่องกับลูกน้องท่านด้วย
ใช่ค่ะคือตามข้อกฎหมายแล้วเนี่ย
ทางทนายเจมส์มาออกรายการถามตรงเหมือนกันทนายเจมส์บอกว่าจากคลิปนี้
เรื่องของการทำร้ายร่างกายในลักษณะแบบนี้เป็นอาญาแผ่นดิน
ความไม่ได้ยังไงตำรวจก็ต้องดำเนินการให้
ถึงแม้ว่าผู้เสียหายจะเอาเรื่องหรือไม่เอาเรื่องก็ตาม
ใช่จะเจรจาได้เรื่องเดียวคือเรื่อง
จาเรื่องของค่าเสียหายเป็นคดีทางแพ่งอันนี้คุยกันได้
แต่ทางอาญาตำรวจต้องดำเนินการให้ตั้งแต่แรก
ต่อให้ไม่มีหลักฐานอะไรเลยเนี่ยคุณก็ต้องสืบสวนสอบสวน

คุณทำร้ายเขาจริงไหมคุณมีใครพยานแวดล้อมอะไรเรียกมาสอบปากคำ
ไม่ใช่ว่าไปพอจบ
แล้วไม่ใช่ว่าเป็นเยาวชนทำผิดแล้วจะลงโทษไม่ได้นะคะครับ
ก็มีบทลงโทษสำหรับเด็กและเยาวชนอยู่แหละตาม กฎหมายกำหนดนะคะอืม